น้องใบเฟิร์นพิมชนกเมื่อวานนี้ออกงานอีเวนต์จ้า
หลังจากที่ห่างหายมานานนานมากนะคะ
เพราะว่าติดเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านี่แหละนะจ๊ะ
เจอตัวทั้งทีนักข่าวคิดถึงดีใจกันยกใหญ่เลย
ก็เลยคว้าตัวมาถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบกันหน่อยค่ะ
เรื่องแรกเลยไม่ถามไม่ได้นะคะเพราะว่ามีเพจนึงเนี่ย
เขาจัวหัวบอกใบ้มาตั้งแต่ช่วงกลางปี
เขาบอกว่ามีนางเอกคนนึงดีกรีเจ้าแม่พรีเซนเตอร์
เทคิวกองละครกองนึงเพื่อไปกองละครอีกกองนึง
ที่มีพระเอกที่เจ้าตัวกำลังกิ๊กกันอยู่

ซึ่งคนก็แห่คาดเดากันไปต่างนานานะคะ
จนเนี่ยหวยมาออกที่น้องใบเฟิร์นพิมชนก

อย่างที่พี่แจ๊คบอกไปว่าใบเฟิร์นเขากำลังมีละคร
ที่ถ่ายคู่กับคู่จิ้นอย่างน้องนายนพัฒน์อยู่

นางเทกองจริงหรือไม่ไปฟังกันค่ะ

พอมันเป็นคิวเรื่องหนึ่งเป็นจันทร์อังคารพุธ